ถ้าคุณมีวิกฤตชีวิตที่หาทางออกไม่ได้
ขอให้เราได้เป็นโอกาสในการช่วยเหลือครอบครัวของคุณ
ให้รอดจากวิกฤตนั้น
เกมที่อาศัยเพียงความถนัด

ความสามัคคีของคนในครอบครัว

สวัสดีครับและนี่คือรายการที่เป็นความหวัง

คือตัวแทนของความเสียสละ
เช่นเดียวกับครอบครัวที่มาในวันนี้

แลกกับอนาคตของลูกและหลาน

ไม่ว่าจะต้องเหนื่อยแทบขาดใจ
ถ้ายังส่งลูกหลานไม่ถึงฝั่ง
พ่อคนนี้ก็จะสู้

จนกว่าฝาโลงจะปิดหน้า

ขาย ผัดไทย

เป็นคนส่งหนังสือหนังสือ

ถ้าวิ่งสิบจุดเนี่ยก็ได้สามร้อยกว่าบาท
รายได้คือสิบห้าวันออกที

ก็ต้องเบิกวันต่อวันแบบนี้

ทุกวันนี้ภายในครอบครัวที่

เขาก็มาให้แฟนผมเลี้ยงตั้งแต่แบบเบาะ

พ่อแม่เขาเลี้ยงไม่ได้เขาเอามาโยน

หนูอยู่กับปู่กับย่ามาตั้งแต่เกิดเลยค่ะ
ปู่กับย่าทำงานหนักมากค่ะ
หนูคิดว่าหนูต้องเรียนให้จบค่ะแล้วก็เป็นเด็กดีค่ะ
เมื่อก่อนขายอาหารตามสั่งก็ได้ดีอยู่แต่เดี๋ยวนี้มันเงียบ
บางวันก็ได้กำไรแค่ร้อยสองร้อยบางวันก็ขายไม่ได้เลยนะ
ก็ลำบากอยู่นะเพราะว่ามันใช้จ่ายเยอะ
ก็ลงทุนก็ลงทุนเยอะ ไหนจะหลานอีกไหนจะลูกอีก
พอออกมาจากงานเนี่ยเราก็ไม่มีเงิน
แฟนก็ขายของขายบางวันนี่ลงทุนไปแปดร้อยได้เงินมาสามร้อย

พอถึงค่าเทอมลูกก็ต้องอาศัยคนอื่นเขา
ไปยืมบ้านนู้นมั่งบ้านนี้มั่ง ห้าร้อยพันหนึ่ง
ลูกเขาก็ขวนขวายมันเขาจบปวช.
เรียนจบแล้วแต่เราไม่มีเงินแปลวุฒิของปวช.
พอเราไม่มีลูกก็อุตส่าห์ออกมาทำงานแล้วก็เศร้าสิฮะ
มันก็รู้สึกเสียใจเพราะว่าเรียนจบมาแต่ไม่ได้วุฒิออกอะไรเงี้ย
ก็รู้ว่าฐานะบ้านตัวเองเป็นยังไงทำงานไปด้วยเรียนไปด้วย
ตั้งแต่ปีหนึ่งเพราะว่าอยากแบ่งเบาเหมือนกันค่ะ
ที่หนูอยากทำงานด้วยเพราะว่าก็อยากเลี้ยงเขาสองคนด้วย

เห็นเขาทำงานหนักทั้งสองคนก็สงสารเขาด้วยเขาก็อายุเยอะแล้ว

ลูกสาวก็ช่วยแบ่งเบาภาระได้เหมือนกัน

บางทีเงินออกเขาก็โอนให้เขาบอกเอาแม่เก็บเอาไว้
แล้วก็เป็นห่วงเขากลับดึกอะไรอย่างเงี้ย
ไหนต้องมาอดนอนทำงานช่วย
สงสารลูกอะไรอย่างนี้เขาก็อยากเรียน
แต่เขาไม่ได้เรียนเขาก็ต้องมานั่งทำงานนะ
แฟนตื่นมาตอนตีหนึ่งมานึ่งข้าวเหนียว
เตรียมของไปตอนเช้า
ตีสามกว่าผมตื่นไปขายตอนประมาณตีห้า
ไปขายที่นั่นก็ประมาณตีห้าเศษตีห้า
บางวันคนซื้อต้องมาปลุกคนขายนะ
เวลาคนไม่มีลุงก็นอนแบบนี้

สะกิดอย่างนี้คือนอนไม่พอ
ขายถึงประมาณ สิบเอ็ดโมงกว่า

รอบเช้านี่ขายมีแต่เสมอทุนเราจะต้องเอาเงินเนี่ยซื้อของเพื่อขายผัดไทยรอบเย็นเนี่ย
แล้วพอผมกลับมาผมไปซื้อของซื้อหมูซื้อกุ้งแห้งซื้อเส้นซื้ออะไรต่ออะไรเนี่ยนะ
เตรียมของไว้ขายตอนเช้า แล้วก็จะไปขายต่ออีกรอบหนึ่งสี่โมงเย็น
ลุงเขาลำบากบางทีเขาก็ได้นอนน้อยเขาก็อายุมากแล้วเขาก็ต้องไปขายของแล้วเนาะ
ก็สงสารเขาเหมือนกันแหละ แต่ทำไงได้เนาะ มันก็ต้องทำอะ
ถ้าวันหนึ่งลุงเขาหยุดขายของมันก็อยู่ไม่ได้ เพราะว่ามันไม่มีรายรับ
มันหยุดไม่ได้เลยสักวันหนึ่ง
ป่วยไม่ป่วยลุงก็ต้องไป หยุดทำแล้วติดลบทันทีเลย
เราพะวงว่า วันข้างหน้าเนี่ยถ้าเราขายไม่ได้ไอ้ลูกมันจะไปโรงเรียนหลานมันจะไปโรงเรียนเนี่ย
มันจะพอใช้เปล่ามันก็ต้องเจียนไปเจียนอยู่
เป็นห่วงที่สุดคือถ้าไม่มีผมทุกอย่าง จบเหมือนกัน
ลุงก็ภาวนานะขอเอาตัวรอดไปวันๆวันข้างหน้าอายุเท่าไหร่ลุงไม่รู้
แต่ลุงรู้ว่าวันนี้เราจะเอาตัวรอดแบบไหน
เพราะฉะนั้นอย่าเผลอเราทำวันต่อวันให้มันดีให้มันดีให้มันดี
วันนี้ดีพรุ่งนี้เราจะต้องดีเปล่า
ป๊าเป็นตัวอย่างให้หนูในเรื่องของการงาน ตั้งใจทำงาน ไม่ขี้เกียจ
เป็นห่วงเรื่องที่เขาแบบออกไปขายของด้วยแล้วก็กลับดึกด้วยมันอันตราย
ก็กังวลเพราะว่าป๊าหนูก็แก่แล้วแม่หนูก็แก่แล้ว
หนูก็ไม่รู้ว่าวันไหนจะเป็นวันสุดท้ายของเขาทั้งสอง
ก็อยากให้เขาพักผ่อนไม่ต้องทำงานหนักแล้ว และหนูก็จะดูแลเอง
ได้เงินสักก้อนหนึ่งคือผมต้องการถ่ายวุฒิไอ้ปวชของลูก
เราก็อยากทำบ้านพวกหลังคาเอ่ยพื้นเนี่ย
เราไม่คิดว่าเราอยู่ อย่างน้อยเราก็ทิ้งไว้ให้ลูกหลานเนี่ย
ถามว่าเราท้อได้ไหมท้อก็ไม่มี
ประโยชน์ ลุงก็สู้สู้ถึงปิดฝาโลงสู้จนแก่ตาย
ขอต้อนรับครอบครัวของพ่อเรียบนะครับจากกรุงเทพมหานคร
ครับ ป้าสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ

เกิดสองสี่เก้าสี่อายุเจ็ดสิบนะครับ

ลูกนะและส่วนแกมมี่กับน้องอะไรนะลูก

แอดมินอันนี้คือหลานแหละ

เป็นหลานแล้วนะครับแต่ก็ต้องอยู่กันเนี่ยห้าชีวิตภายในครอบครัว

เห็นบอกว่าเมื่อก่อนเนี่ยป๊าทำงานส่งหนังสือเหรอครับ
ครับจะมีพวกบริการหนังสือเช่าฮะ

ปีจนกระทั่งอายุหก หกสิบ หกสิบห้า อะ หกสิบหกกว่าแล้ว
ทางประกันชีวิตเนี่ยเขาบอกนายจ้างหกสิบห้าแล้วประกันชีวิตจะไม่รับนะ
เพราะว่าถ้าขืนนายจ้างจ้างเกิดมีอุบัติเหตุหรือที่เราขี่รถเนี่ย
นายจ้างก็ ต้องเสียปิด ต้องเสีย
สรุปว่างานที่ป๊าได้ทำอยู่นะครับเขาก็ต้องให้ป๊าออกจากงาน
ครับเงินเก็บก็ไม่มีฮะไปกู้นอกระบบมามาลงทุน
กู้มาตอนนั้นประมาณ เจ็ดพัน เนี่ยเพื่อเริ่มคั่วข้าวโพดคั่วขาย

มันก็คั่วไปคั่วมามันก็ดีแล้วฮะมันก็ใช้ได้แล้ว
ก็ประมาณนะห้าหกเดือนแล้วก็เจอปัญหาว่า
เนยเนี่ยจากลังหนึ่งนะฮะ สามร้อยกว่าบาท
ลายเป็นเกือบหกร้อยบาทเราสู้ราคาเดิมที่เราขายไอ้ถุงละห้าบาท

ผลท้ายจำเป็นต้องเลิกเพราะว่าขึ้นราคาลูกค้าก็ไม่ได้
อะเมื่อข้าวโพดคั่วไม่สำเร็จแล้วทำอะไรต่อครับป๊า
ก็มาบอกแฟนบอกว่าให้มาหาอะไรขาย
แฟนก็บอกว่าลองเอาหมูฝอยดูว่าข้าวเหนียวหมูฝอย
ผมก็เอาไปขายข้าวเหนียวหมูพลอยแรก
ทำไมถึงทำข้าวเหนียวหมูฝอยได้ครับแม่ติ๊ก

ติ๊กเคยทำมาบ้างก็เลยปรึกษากันสองคน

ตอนแรกเป็นยังไงบ้างกับข้าวเหนียวหมูฝอยก่อน
แรกๆเนี่ย ขายดี ขายดี
ไปไปห้าสิบกล่องหรือแปดสิบกล่องร้อยกล่องก็หมด
แต่ขายไปขายมาเนื่องจากว่าใครกินทุกวันเนี่ยเขาก็เบื่อ
ก็เลยเอาหมูทอดมั่งคราวนี้เอาข้าวเหนียวหมูทอด
ผลปรากฏข้าวเหนียวหมูทอดมันก็พอไปได้
ถัวเฉลี่ยแล้วทำไปมาจากหกสิบกล่องเจ็ดสิบกล่อง
เอาหมูทอดหมูฝอยเอาอย่างละครึ่ง

เฉลี่ยแล้วก็ไอ้หมูหมูฝอยเราเหลือประมาณสิบกว่ากล่องมั่งยี่สิบกล่องมั่ง
ทำไปมาขาดทุนกำไรแต่ว่าไม่ถึงกับขาดทุนทีเดียว
แล้วก็คราวนี้ก็มาเปลี่ยนแผนใหม่ ค่ะ
จากหมูฝอยหมูทอดเอาเอาเอาหมูฝอยถ้ายี่สิบ
หมูทอดสักยี่สิบ เอาผัดไทยสักยี่สิบ ครับ
แล้วก็ผัดหมี่อีกยี่สิบหมี่ชมพูก็ขายดีขายได้

ประมาณ สิบโมง สิบโมงบางทีก็สิบเอ็ดโมง
ถ้าขายเช้าต้องให้หมดในบ่าย ป้าจะไม่ยอมขายต่อตอนเย็น
ไม่ขายครับเพราะว่า มันเสียคุณภาพเพื่อ

ให้วินมอเตอร์ไซค์มั่งในซอยบ้านมั่ง
เอาไปอีกรอบตอนสี่โมงเย็นสามสี่โมงเนี่ย
เพราะแฟนก็จะทำตอนประมาณเที่ยงบ่ายโมง
ไอ้รอบเนี้ยที่ผมจะต้องไปรอบรอบสองเนี่ย ค่ะ
ผมจะไปขายอยู่ข้างเซ็นทรัล บางที่บางนา
ลุงก็จะบอกว่า อ่า สามทุ่ม แล้วครับเหลือกล่องละสิบบาทนะครับสามทุ่มเหลือกล่องละสิบบาท สวัสดีจ้ะ ชื่อ ว่าอะไร
คือตามกติกาแล้วถ้าถึงสามทุ่มเนี่ย
บางทีลุงเหลือทั้ง หมูฝอยหมูทอด ผัดไทยสามสิบสี่สิบกล่อง ผัดไทย
พอถึงสามทุ่มเมื่อไหร่ลุงจะลดเหลือสิบบาท
ทำไมต้องลดลดเยอะลดครึ่งต่อครึ่งเลยลุง
ว่าถ้าไม่ลดเรากลับมา บ้าน
มันดึกแล้วบ้านก็ไม่มีใครเข้ากินกันแล้ว
ตอนนี้แล้วเราไม่กลัวที่เราจะต้องไปทิ้งเงินของเราเหรอป๊า

ฮะหรือเสมอทุนหรือขาดทุนนิดหน่อยก็ไม่เป็นไร
ผมถามหน่อยป๊าป๊ากลับบ้านดึกสุดกี่โมง

บางทีแล้วเนี่ยรอขายของให้มันหมดให้มันเหลือน้อยที่สุด

นอนกันเวลาไหนผมถามหน่อย
นอนบางทีตีหนึ่งมั่งเที่ยงคืนกว่าบางทีตีสอง
มีเวลานอนอยู่ประมาณบางบางวันก็นอนอยู่ชั่วโมงกว่าสองชั่วโมงกว่าสามชั่วโมง
แล้วก็ผมก็จะได้นอนตอนที่ว่าผมไปซื้อของที่ตลาดตอนเที่ยงแล้วนะ
ผมจะนอนครึ่งชั่วโมงสิบห้านาทีเดี๋ยวต้องลุกแล้ว
ผมมีเวลานอนถัวเฉลี่ยแล้วประมาณสามชั่วโมง
ส่วนเสาร์อาทิตย์เนี่ยพักผ่อนก็จริง
แต่ว่าต้องไปซื้อใบตองมาตัดทำกล่องเผื่อไว้
ติ๊กแม่ติ๊กห่วงอะไรพ่อมากที่สุด
ห่วงเขากลับดึกกลัวเป็นอุบัติเหตุอะไรอย่างนี้

ก็บ่อยบางทีก็สี่ทุ่มก็เป็นห่วงก็นอนไม่หลับนะ

ติ๊กพ่อทำงานหนักมากนอนก็น้อย
แม่เองก็ใช่ย่อยแม่ก็นอนน้อยเหมือนกันใช่ไหมครับ

นอนก็นอนหัวค่ำแล้วก็ตื่นเที่ยงคืน
มันนึ่งข้าวเหนียวแล้วก็ทำหมู
แล้วก็ทอดหมูแล้วก็ผัดไทย
ถึงตีห้าให้ป๊าไปขาย
แล้วยังไงครับพอหลังจากตีห้าแล้วยังไงต่อ
ก็ตื่นทำข้าวให้เด็กกินแล้วก็เปิดร้านขายอาหารตำสั่ง
เห็นบอกว่ามีอยู่ครั้งหนึ่งที่แม่ขายอาหารตามสั่งหน้าบ้าน

ตอนนั้นน่ะแม่รู้ตัวเลยใช่ไหมครับว่าเฮ้ยร่างกายเราไม่ไหวแล้ว
มันวูบมันแบบมันเซหน้าทิ่มอย่างนี้
ก็ต้องไปหายาดมมาดมแล้วก็ผัดให้ลูกค้า
ลูกค้าไปก็ไปนั่งให้มันเย็นแล้วก็ดมยาดม

ก็เพิ่งจะเป็นตอนช่วงอดนอน
ยังพอช่วยกันได้เปิดตอนหลังๆโควิดมาก็บ้านไก่บ้านมัน อืม บางวันก็ขายได้มั่งบางทีก็สิบ จานอะไรอย่างเงี้ยบางวันก็สองจาน บ้านไก่บ้านมันก็ตอนหลัง ขายไม่ได้

ใช่แล้วที่เหลือก็ทำกับข้าวให้ลูกให้หลาน

เห็นบอกเรานี่ก็ช่วยแบ่งเบาหน้าที่เหมือนกันเหรอลูก

ปกติจะเข้าเย็นไม่ก็บ่าย
ถ้าเกิดหนูเข้าเย็นหนูก็จะเลิกเที่ยงคืน
ถ้าเกิดหนูเลิกเที่ยงคืนหนูเจอแม่ทำของอยู่ก็จะช่วยแม่
เพราะว่าถ้าเกิดหนูช่วยแม่มันจะเสร็จไวกว่า

ก็เหนื่อยค่ะแต่เดี๋ยวหนูเข้าเย็นหนูนอนตอนตีสี่ตีห้าก็ได้
แล้วหนูไปช่วยหารายได้พิเศษอย่างนี้ลูกอย่างเช่นพาร์ทไทม์อย่างนี้

ได้เป็นออกเป็นวิกอะค่ะ สิบห้า วัน

วิกหนึ่งก็ประมาณ สามพันห้าร้อย กับ สี่พัน อะไรอย่างเงี้ยค่ะ

หนูทำทำงานไปด้วยเรียนไปด้วยตั้งแต่ปีหนึ่ง
มันเพราะอะไรลูกเราเห็นว่าพ่อกับแม่คือลำบากเหรอ?
ใช่ค่ะหนูรู้แบบว่าฐานะที่บ้านไม่ค่อยดี

เพราะว่าปีหนึ่งมาหนูทำงานมาหนูก็ช่วยจ่ายค่าเทอมด้วย

เพราะว่าต้องชำระให้หมดก่อนถึงจะได้วุฒิ
ค้างเข้ามานานกี่ปีกี่เดือนแล้วลูก
ค้างมาประมาณสองปีแล้วค่ะ
เราก็เรียนต่อปวสอไม่ได้สักที
ที่จริงก็เรียนต่อได้แต่ไม่อยากจะเพิ่มภาระไปมากกว่านี้
ก็เลยยอมยอมไม่เรียนก่อนเพื่อมาหาเงินจ่ายค่าเทอมที่เหลือให้หมดก่อน

ตอนที่จริงเป็นสองหมื่นหนึ่งแต่หนูผ่อนไปแล้วประมาณห้าพันกว่า
ตอนนี้ก็เหลือประมาณหมื่นกว่าบาท
เห็นบอกว่าตอนแรกนะเขาก็เสียกำลังใจเหมือนกันนะ

หนูน้อยใจไหมในครอบครัวเรา
น้อยใจค่ะ แต่หนูเข้าใจในฐานะบ้านตัวเอง
หนูก็เลยแบบว่าก็เลยปลอบตัวเองไปด้วย
เข้าใจว่าฐานะบ้านตัวเองเป็นยังไง

พ่อและแม่ก็มีปมในใจอยู่เหมือนกันใช่ไหมพ่อ

ไม่สามารถหาเงินให้ลูกเพื่อเอาวุฒิการศึกษาออกมา
เพื่อลูกก็ได้ไปทำพาร์ทไทม์แล้วก็เรียนต่อด้วย
ก็เสียใจลึกๆเราก็เสียใจแล้วก็ต้องสู้

เสียใจค่ะที่ไม่มีปัญญาส่งให้ลูก
แกมมี่ช่วยอะไรบ้างลูกอยู่บ้าน
ช่วยล้างจานค่ะ แล้วก็ซักผ้า ถูพื้น ดูน้อง

ช่วยอะไรส่งลูกค้าอย่างนี้เหรอลูกเหรอ?

มีอีกหนึ่งเรื่องที่ต้องถาม
เพราะว่าเห็นจากสภาพบ้าน

บ้านตอนนี้นะสะอาดสะอ้านมากเลยนะครับ
แต่มันซุดโทรมมากเหรอครับ
เป็นเป็นไม้อัดในที่เป็นแผ่น

แล้วก็ที่เขาเคลือบสองหน้าแล้วดูมันดูสวย
แต่พอใช้ไปใช้มาขาพุลงไป

น้ำมันดันขึ้นมาอยู่เรื่อย เหรอ
คือเอาไม้เหมือนเอาไม้ปูไว้เฉยอย่างนี้

แต่ข้างล่างไม่มีอะไรลองเลยคุณผู้ชม
ก็มันจะมีคานคานบ้างไม่ไม่มีบ้าง
จังหวะที่เราไปเหยียบตรงนั้นไม่มีคาน

ภายในระแวกนั้นเป็นอย่างนั้นหมดเกือบทุกหลังไหม?

พวกนั้นไม่เป็นน้ำคลองนะเป็นน้ำคำ
พอพูดถึงน้ำคำปั๊บสิ่งที่เราต้องนึกถึงนั่นก็คือยุง

ตะขาบครับมันหล่นลงหัวแล้วมานี่

ครับบ่อยครับที่บ้านนี้โดนกันบ่อย
แล้วเห็นบอกว่าวันดีคืนดีเนี่ย
อยู่อยู่บนหิ้ง

คือสภาพแถบนั้นมันมีทั้งตะกรวดมีทั้งงูมีทั้งเก็บตะขาบเต็มไปหมด

มันหนีจากไอ้ป่าที่เขารกๆอะ
มันไม่รู้จะไปไหนมันก็ดันเข้ามาทางชุมชน
แล้วถ้าวันนี้ได้ทุนไปต่อชีวิตป๊าจะนำทุนไปทำอะไรครับ
ให้เป็นค่าวุฒิการศึกษาของลูก

เพื่อน้องจะได้จบแล้วก็ไปเรียนต่อ

ต้องการไปทำบ้านให้มันดีดีดีกว่านี้
ก็อยากทำบ้านให้มันเป็นกิจลักษณะ

ต่อให้ต้องเหน็ดเหนื่อยสักแค่ไหน
ก็ไม่มีคำว่าท้อสำหรับพ่อคนนี้

เรามาร่วมกันเป็นกำลังใจให้กับครอบครัวของพ่อเรียบ

ให้สามารถพิชิตโจทย์ได้ทั้งสี่ข้อ

เกมต่อชีวิตสักครู่เดียวครับ
กลับเข้าสู่รายการเกมต่อชีวิตครับคุณผู้ชมครับ

ที่ครอบครัวของพ่อเรียบจากกรุงเทพมหานครนะครับ

ด้วยการตอบคำถามให้ถูกต้องสี่ข้อ
เพื่อชิงทุนต่อชีวิตสูงสุดหนึ่งล้านบาท

วางเรื่องให้ดีนะครับ

ถ้าพร้อมแล้วเชิญพ่อเรียมมาต่อชีวิตเป็นคนแรกครับ

ในห้าเรื่องนี้ถ้าพ่อมั่นใจเรื่องไหน

แล้วเก็บเรื่องที่เหลือไว้ให้กับสมาชิกในครอบครัว

ถ้าพร้อมแล้วมาดูโจทย์คำถามทั้งหมดห้าเรื่องพร้อมกันเลยครับ
เรื่องที่หนึ่งข้าวเหนียวหมู
เรื่องที่สองกรุงเทพมหานคร
เรื่องที่สามลิเวอร์พูล
เรื่องที่สี่บ้านของเรา
เรื่องที่ห้าสมจิตจงจอหอ

เรื่องสมจิตจงจอหอครับ
ทำไมพ่อถึงชอบสมจิตจงจอหอครับ
อุปนิสัยแล้วก็แกคุยฉะฉานดีตลกติดตลกด้วยอะไรพวกนี้ฮะ
จริงแล้วตอนที่พี่สมจิตได้เหรียญทองโอลิมปิกเนี่ยพ่อได้ดูไหม

บอกตรงเลยนะว่าตอนนี้ผู้ชายคนนี้นะพี่สมจิตจงจอหอเนี่ย
เข้าวงการบันเทิงเต็มตัวแล้วนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเล่นหนังเล่นละครเป็นคอมเมนเตเตอร์

เดี๋ยวนี้มาขโมยอาชีพผมด้วยไปเป็นนักร้องด้วยนะฮะ ครับ
คำถามสำหรับเรื่องนี้คือ
สมจิตจงจอหอร่วมแสดงในภาพยนตร์เรื่องใด
ตัวเลือกที่สองบุญชูจะอยู่ในใจเสมอ
ตัวเลือกที่สามบางระจันสอง
ตัวเลือกที่สี่องค์บากสาม
โจทย์ข้อนี้ถ้าเป็นภาพยนตร์ยากนะครับ
เพราะว่าไม่ค่อยได้ติดตามติดตามเรื่องการชกมวย
ว่าเหรียญทองพศไหนอย่างเนี้ยได้
ช่วยเป็นกำลังใจให้ผมนะขอให้ตอบถูกด้วยครับ
ตัวเลือกที่สามบางระจันสอง
ตัวเลือกที่สามบางรจันทร์สองครับ

จะเลือกให้ใครขึ้นมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปครับ

ติ๊กแล้วจะเลือกเรื่องไหนให้แม่ติ๊กขึ้นมาตอบ
ตอนนี้เหลือด้วยกันอีกสี่เรื่อง
นั่นก็คือเรื่องข้าวเหนียวหมู
เรื่องกรุงเทพมหานคร

ขอเชิญแม่ติ๊กมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปครับ
ติ๊กก็คือแม่ครัวประจำบ้านนะครับ
หนึ่งในเมนูนั้นก็คือข้าวเหนียวหมู

ข้าวเหนียวหมูทอดกับข้าวเหนียวหมูฝอย

หมูทอดตอนนี้นะ

และนี่คืออุปกรณ์สำหรับโจทย์ข้อนี้ครับ
มีหมูฝอยนะฮะมีข้าวเหนียวยังร้อนอยู่เลยนะครับคุณผู้ชม

แล้วก็จะมีกล่องให้มีถุงมือมีใบตองรองให้นะครับ

แล้วทำออกมาก็จะเป็นรูปร่างหน้าตาประมาณนี้

แล้วก็นี่อันนี้หน้าหมูฝอยนะครับ
แต่แม่ทำคนเดียวไม่ได้แน่ เอาผู้ช่วยไหม ใครดี น้องเอ๋ เอาค่ะ เอ๋ค่ะ
เชิญมาเป็นผู้ช่วยครับลูก หนูเดี๋ยวหนูเป็นหมูทอดแล้วกันได้ไหม
ส่วนแม่เป็นหมูฝอยนะตอนนี้เราจะ

เอาผู้ช่วยด้วยไหมวิ่งเสิร์ฟ เอาไหม เอาค่ะ

วิ่งเสิร์ฟใครจะเสิร์ฟของใคร

ถ้าพี่เอ๋ถ้าพี่เอ๋ใส่กล่องแล้วแอดมินจะเอาไปวางที่ไหนลูก

แล้วส่วนของแกมมี่ก็ของคุณแม่นะลูกนะ
และกติกาสำหรับข้อนี้นะครับก็คือ
บรรจุข้าวเหนียวหมูทอดและข้าวเหนียวหมูฝอยใส่กล่องจำนวนสิบหกกล่อง
ภายในเวลาสามนาที วันหนึ่งทำข้าวเหนียวหมูฝอยกับหมูทอดวันละห้าสิบกล่อง เอก็จะคอยช่วย
พอเจอโจทย์ข้อนี้ไปแม่สบายมากค่ะ ใส่ถุงมือแล้วนะครับถ้า
มแล้ว เริ่มครับ ปั้นเดียวไปเลยแม่พยายามจกให้ทีเดียวให้ได้เลยครับไม่งั้นช้าแน่
เออใช่ลูก ปิด
เร่งลูกเร่งพี่เอ๋บอกเชียร์พี่เอ๋ด้วยเร็ว เอ๋เร็วเร็ว
สองแล้วนะหมูฝอยนำไปแล้วลูกเอ้ยหมูฝอยไปแล้วสองแล้ว
หมูทอดตามไปแล้วครับคุณผู้ชมครับสองต่อสองนะฮะตอนนี้นะฮะ

มาดูซิว่าใครจะนำนะครับ
สี่ครับครึ่งทางอย่างละครึ่งทางฮะ
ตอนนี้ครบแล้วนะฮะอย่างละแปดกล่องแม่คิดว่าทำได้ไหม
ทำได้ค่ะ ได้นะขอให้โชคดีครับอ้าวไปผู้ช่วยขอบคุณมากครับ
แม่ยังไม่หมดหน้าที่จะเลือกให้ใครขึ้นมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปครับ

ตอนนี้เหลือด้วยกันอีกสามเรื่อง

ลิเวอร์พูลบ้านของเรา กรุงเทพมหานคร กรุงเทพมหานครนะครับ
ขอเชิญน้องเอ๋มาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปครับ
กรุงเทพนะรู้จักเกาะรัตนโกศิลป์ไหม
เกาะรัตนโกศิลป์ของเราก็คือ
วัดพระแก้ว สารหลักเมือง สนามหลวง
นะลูกนะ พร้อมยัง ถ้าพร้อมแล้วคำถามสำหรับเรื่องนี้คือ ค่ะ พร้อมค่ะ
วัดใดไม่ได้อยู่ในเกาะรัตนโกศิลป์
ตัวเลือกที่หนึ่งวัดชนะสงครามราชวรมหาวิหาร
ตัวเลือกที่สองวัดเทพธิดารามวรวิหาร
ตัวเลือกที่สามวัดมหันนภารามวรวิหาร
ตัวเลือกที่สี่วัดอรุณราชวรารามราชวรมหาวิหาร
หนูไม่รู้จักเกาะรัตนโกสินทร์
แต่พอพูดว่าอยู่แถววัดพระแก้ว

ถึงจะนึกออกว่าอยู่แถวๆนั้น
เพราะว่าปกติหนูไม่ได้ไปแถวนั้นเลย
ยังไงก็เอาใจช่วยหนูด้วยนะคะ

วัดชนะสงครามราชวรมหาวิหาร
ตัวเลือกที่หนึ่งวัดชนะสงครามราชวรมหาวิหารครับ
เดี๋ยวเราไปฟังคำตอบพร้อมกันหลังที่ตอบครบสี่ข้อ

ตอนนี้เหลือด้วยกันอีกสองเรื่องคือเรื่อง

ขอเชิญน้องแกรมมี่มาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปครับ

แล้วอยู่ในบ้านหลังนี้หนูเป็นคนเก็บขวาดบ้านด้วยไหม

ตอนนี้บ้านหลังนี้ลูกที่ประตูบานนี้
เห็นว่าติดหนังสือพิมพ์ไทยรัฐไว้ด้วยเหรอ?

คำถามของเราอยู่ที่หนังสือพิมพ์ที่ป๊าพาดเอาไว้เนี่ยลูก

เพราะคำถามสำหรับเรื่องนี้คือ
พาดหัวข่าวในตำแหน่งนี้คือ
ข่าวเกี่ยวกับอะไร
ตัวเลือกที่หนึ่งประกาศจับแกนนำม็อบ
ตัวเลือกที่สองนางงามติดโควิดสิบเก้า

นางรำชวดหวยสิบสองล้าน

ฆาตกรรมสามศพหมกป่า
หนูเคยเห็นหนังสือพิมพ์ที่หน้าบ้านค่ะ
ถ้ารู้ว่าจะออกโจทย์แบบนี้หนูยืนจ้องตั้งนานแล้วค่ะ
โจทย์ข้อนี้ไม่ยากค่ะ หนูจะสู้ๆค่ะ

ขอให้เป็นคำตอบที่ถูกต้องนะลูกนะ
เอาละสี่ข้อครบแล้วครับคุณผู้ชมครับ
เพราะฉะนั้นช่วงหน้าเราต้องมาลุ้นและเอาใจช่วยกันนะครับว่า
ครอบครัวของพ่อเรียบจากกรุงเทพมหานคร

คว้าทุนสูงสุดหนึ่งล้านบาทกลับไปได้หรือไม่สักครู่เดียวครับ
คุณผู้ชมครับวินาทีที่สำคัญที่ทุกคนรอคอยนะครับมาถึงแล้วครับ
วินาทีต่อไปนี้นะครับจะตัดสินอนาคตครอบครัวของพ่อเรียบจากกรุงเทพมหานครนะครับ
ว่าจะได้รับทุนไปต่อชีวิตเท่าไหร่

ถ้าตอบถูกหนึ่งข้อรับ ห้าพัน บาท
ตอบถูกสองข้อรับหนึ่งหมื่นบาท
ตอบถูกสามข้อรับหนึ่งแสนบาท
ตอบถูกสี่ข้อรับทุนไปต่อชีวิตสูงสุดหนึ่งล้านบาท
ยังไม่หมดเท่านั้นนะครับเรายังมีของขวัญสุดพิเศษให้กับทุกครอบครัวที่มาร่วมรายการของเรา
จากการตอบถูกในแต่ละข้อจะได้สิทธิ์เลือกกุญแจเพื่อไปลุ้นไขตู้โบนัสจำนวนสี่ตู้
โดยมีเวลาไขกุญแจดอกละยี่สิบวินาทีจะเลือกส่งคนในครอบครัวมาตามจำนวนกุญแจก็ได้
หรือมาเพียงท่านเดียวก็ได้ซึ่งภายในตู้โบนัสจะประกอบไปด้วย
เงินหนึ่งหมื่นบาทหนึ่งตู้ห้าพันบาทสองตู้และข้าวสารหนึ่งร้อยกิโลกรัมอีกหนึ่งตู้
วันนี้มีแต่ได้กับได้จะได้มากหรือได้น้อยเท่านั้นเองนะครับ

พร้อมแล้วผมจะเลือกเฉลยข้อแรกจากเรื่องข้าวเหนียวหมูครับ
เมื่อก่อนขายอาหารตามสั่งได้ดีอยู่แต่เดี๋ยวนี้มันเงียบบางวันก็ได้กำไรแค่
ร้อยสองร้อยบางวันก็ขายไม่ได้เลยนะ
ก็ลำบากอยู่นะเพราะว่ามันใช้จ่ายเยอะ

ถ้าวันหนึ่งลุงเขาหยุดขายของ
ก็อยู่ไม่ได้เพราะว่ามันไม่มีรายรับ

ใส่กล่องจำนวนสิบหกกล่อง

ทำได้หรือไม่ได้ครับ

ครับได้ครับได้ครับได้ครับ

ครอบครัวของพ่อเรียบนะครับจากกรุงเทพมหานคร
ได้รับทุนไปต่อชีวิตข้อแรกนะครับ
บาทและกุญแจต่อชีวิตหนึ่งดอก
เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเฉลยต่อเลยนะ

จากเรื่องบ้านของเราครับ
อยู่กับปู่กับย่ามาตั้งแต่เกิดเลยค่ะ

หนูคิดว่าหนูต้องเรียนให้จบค่ะแล้วก็เป็นเด็กดีค่ะ ผ้า
หัวข่าวในตำแหน่งนี้คือข่าวเกี่ยวกับอะไร
ตัวเลือกที่สองค่ะ นางงามติดโควิด สิบเก้า

ข้อแรกผ่านไปได้แล้วนะครับถ้าจะลุ้นเงิน
ข้อนี้ก็ต้องถูกเช่นกันนะครับ

ถูก

พาดหัวข่าวในตำแหน่งนี้คือข่าวเกี่ยวกับนางงามติดโควิดสิบเก้านะครับ

ตรวจสองนางงามผิวสีมิสแกรนพบติดโควิด สิบเก้า นะครับ
ครอบครัวพ่อเรียบจากกรุงเทพมหานครได้รับทุนไปต่อชีวิตตอนนี้หนึ่งหมื่นบาท
และกุญแจต่อชีวิตเพิ่มอีกหนึ่งดอกเป็นสองดอก
ครึ่งทางแรกนะครับคุณผู้ชมครับไปได้สวยมากๆเลยนะฮะ
ลุ้นกันต่อครึ่งทางหลังนี้
จากหนึ่งหมื่นบาทเป็นหนึ่งแสนบาทแล้วลุ้นหนึ่งล้านบาทนะครับ
ในสองข้อที่เหลือผมจะเลือกเฉลยข้อต่อไปจากเรื่อง
สมจิตจงจอหอครับ เราพะวงว่าวันข้างหน้าเนี่ย
ถ้าเราขายไม่ได้ลูกมันจะไปโรงเรียน
หลานมันจะไปโรงเรียนเนี่ยมันจะพอใช้เปล่า
เป็นห่วงที่สุดคือถ้าไม่มีผมทุกอย่างจบเหมือนกัน
ผมอยากจะให้พวกลูกหลานเนี่ยมันมีการศึกษา
เราท้อก็ไม่มีประโยชน์ลุงก็สู้สู้จนแก่ตาย
สมจิตจงจอหอร่วมแสดงในภาพยนตร์เรื่องใด
ตัวเลือกที่สามบางระจันสอง

ถูก
ถ้าถูกข้อนี้นะหนึ่งแสนบาทนะครับ
แล้วไปลุ้นอีกหนึ่งข้อที่เหลือคือหนึ่งล้านบาทแล้วนะครับ
ผิดนะครับ

ร่วมแสดงภาพยนตร์เรื่องบุญชู

โดยรับบทเป็นปิงวังลูกน้องของอบต.

เพราะฉะนั้นตอนนี้นะครับครอบครัวของพ่อเรียบ

ได้รับเงินทุนสะสมอยู่ที่หนึ่งหมื่นบาท
กุญแจต่อชีวิตสองดอก

มาลุ้นกันต่อในเงินแสน

จากเรื่องกรุงเทพมหานครครับ

ตั้งแต่ปีหนึ่งเพราะว่าอยากแบ่งเบาเหมือนกันค่ะ
ที่หนูอยากทำงานด้วยเพราะว่าก็อยากเลี้ยงเขาสองคนด้วย

หนูก็ไม่รู้ว่าวันไหนจะเป็นวันสุดท้ายของเขาทั้งสอง
ก็อยากให้เขาพักผ่อนไม่ต้องทำงานหนักแล้ว

วัดใดไม่ได้อยู่ในเกาะรัตนโกสินทร์

วัดชนะสงครามราชวรมหาวิหาร

กุญแจต่อชีวิตอีกหนึ่งดอกนะฮะ

ตัวเลือกที่สี่ครับ วัดอรุณราชวราราม ราชวรมหาวิหารนะครับ อยู่ฝั่งตรงข้ามเกาะรัตนโกสินทร์นั่นเอง
ตอนนี้ครอบครัวมีสิทธิ์เลือกกุญแจต่อชีวิตได้สองดอกเพื่อไปขายตู้โบนัสจำนวนสี่ตู้นะครับเชิญประจำที่ครับ
ขอให้โชคดีในการไขไข่ครั้งเดียวแล้วให้ออกเลย
ถ้าขายไม่ออกเอต้องรีบเปลี่ยนตู้ทันที
มัวเสียเวลานะครับเพราะไม่อย่างนั้นดอกที่สองหนูจะกดดันทันทีนะลูก
ถ้าพร้อมแล้วตอนนี้หนูต้องตัดสินใจว่าจะเลือกกุญแจดอกไหนครับ
กุญแจต่อชีวิตดอกที่สองเลือกครับ
กุญแจต่อชีวิตสองดอกเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ
ถ้าพร้อมแล้วไขครับ

ออกแล้วหนึ่งดอกครับลูกไปดอกที่สองยังมีเวลาลูกใจเย็น
ออกเลยครับ มาลุ้นกันต่อเลยนะครับว่า
โบนัสหลังตู้หมายเลขหนึ่งจะได้โบนัสกลับไปบ้านเท่าไร
ขอให้โชคดีครับ เท่าไรดังๆ
ข้าวสารหนึ่งร้อยกิโลกรัมครับ ต่อครับโบนัสหลังตู้หมายเลขสี่
จะได้โบนัสกลับไปบ้านเท่าไร

หนึ่งหมื่นหรือเปล่าเอ่ยเท่าไหร่

มาดูโบนัสที่เหลือนะฮะหมายเลขสองก็คือ
ห้าพัน บาทครับและโบนัสหลังตู้หมายเลขสามก็คือ
ห้าพัน บาทครับและวันนี้นะครับคุณผู้ชมครับ
ครอบครัวของพ่อเรียบจากกรุงเทพมหานครนะครับ
ได้รับเงินทุนไปต่อชีวิตทั้งสิ้น สองหมื่น บาท
พร้อมกับข้าวสารอีกหนึ่งร้อยกิโลกรัม
พ่อครับจริงแล้วเงินตรงนี้ก็คงต้องไปต่อชีวิต
ในเรื่องของค่าเทอม
ครับทยอยจ่ายได้ฮะให้มันน้อยลง
และอีกส่วนหนึ่งพ่อก็อาจจะแบ่งไว้เพื่อ
บ้านและอีกส่วนหนึ่งก็อาจจะมาลงทุนไว้เก็บสำรองไว้
ก็มีกำลังใจเนอะสู้กันต่อนะครับ
รายการของเราก็เหมือนอีกหนึ่งรายการที่เป็นสะพานบุญ
แล้วก็เป็นโอกาสของหลายครอบครัวนะครับ

ความหวังของพ่อขอเพียงได้ส่งลูกหลานให้ถึงฝั่ง
แม้จะต้องแลกกับความเหน็ดเหนื่อยที่ถาโถม

แต่พ่อก็จะขอสู้สุดลมหายใจ
เรามาช่วยกันทำความฝันของพ่อเรียบ
ให้เป็นจริงด้วยทานน้ำใจจากคุณผู้ชมคนละเล็กละน้อย
ผมขออนุญาตฝากครอบครัวของพ่อเรียบ
ไว้ในใจของคุณผู้ชมอีกหนึ่งครอบครัวนะครับ

โมทนาบุญล่วงหน้าด้วยนะครับ
พ่อครับและทุกคนขอเป็นกำลังใจให้นะครับ
ขอบคุณสำหรับเรื่องราวดีที่มาถ่ายทอด
และกำลังใจดีที่มามอบให้นะครับ
ขอให้พ่อและแม่และก็ทุกคนมีสุขภาพที่แข็งแรง
คุณพระคุ้มครองมีแต่สิ่งดีเข้ามาครับ

ถ้าคุณมีวิกฤตชีวิตที่หาทางออกไม่ได้
ขอให้เราได้เป็นโอกาสในการช่วยเหลือครอบครัวของคุณ

พบกับผมและคำถามเพียงสี่ข้อที่จะต่อชีวิตของคุณได้

ถ้าเกิดช่วงฝนตกหนักๆนะครับ

น้ำก็ไหลเข้าไปอยู่ในบ้านครับ
ผมฝันอยากมีเงินมาสร้างบ้านใหม่ให้ครอบครัว

ภายในเวลาสามนาที

ได้ได้ได้ได้
จะได้โบนัสกลับไปบ้านเท่าไร